แต่ว่าเรื่องในสังคมที่มันหดหูมันก็ยังมีไม่จบนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าพนักงานร้านขายโทรศัพท์มือถือเป็นผู้หญิงนะอยู่ที่ชนบุรี
เธอก็ขายของมีลูกค้าเข้ามาอุ๊ยอายุเยอะแล้วอะเป็นผู้ชาย
ก็แทนที่จะจับหยิบดูมือถือเปล่าค่ะมาจับก้นพนักงาน
แล้วทีนี้เธอบอกว่าโอ้โหอย่างนี้ก็อยากไปพึ่งตำรวจอะถูกไหม
ให้ตำรวจช่วยหน่อยแต่เธอบอกว่าพอไปหาตำรวจแล้ว
เพลียใจกว่าเดิมอีกเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะอะไร
แต่นี่คือกล้องวงจรปิดสีแดงนี่คือชายสูงอายุนะคะ
สวมรองเท้าเดินเซเหมือนคนเมาเห็นมือไหม
ยื่นมือไปปีนที่ก้นของผู้ หญิง ใช่คือจับไปถึงอะค่ะ เห็นเลยอะ
หลังจากนั้นเนี่ยคือพนักงานผู้หญิงเขาหันหลังอยู่ไง
แล้วพอบีบก้นเสร็จเรียบร้อยแล้วยิ้มให้ด้วยจ้ะ
ให้เสร็จแล้วก็เดินออกจากร้านไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวันพุธ
ที่ผ่านมานักข่าวของเราไปที่ร้านโทรศัพท์มือถือที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ก็ไปเจอพนักงานผู้หญิงคนนี้ เขาพาเราไปดูจุดที่เกิดเหตุเลย
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าตอนนั้นน่ะนะคนมาเยอะ
แล้วคุณผู้ชายที่ก่อเหตุเข้ามาในร้านวนอยู่นานสักพักหนึ่ง
จังหวะตอนที่พนักงานผู้หญิงหันหลังเนี่ยกล้องวงจรปิดมันก็มีนะ
แต่ว่าผู้ชายที่เป็นลูกค้าก็มาจับก้น
แต่ที่เจ็บใจมากกว่านั้นมากกว่าผู้ชายจับก้นคืออะไร

เขาก็เดินมาข้างในเขาก็จับก้นเราไปเขาก็เดินหันมาข้างหน้า
เขาก็ยังยิ้มให้เราอยู่แต่พอวันนี้ไปแจ้งความมา
เขาไม่รับบันทึกประจำวันไม่อะไรเลย
เขาให้เราสอบถามหาว่าร้อยเวรคนที่รับเรื่องชื่ออะไร
แล้วก็ให้ถามหาคนที่จับเราเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่ที่ไหน

ไม่ทำอะไรให้เลยอะ อืม
แล้วอย่างนี้ที่พึ่งของประชาชนจะต้องไปหาที่ไหนอีกอะคะ
ต้องพึ่งกันเองหรือมั้ง แล้วจะทำยังไงได้อะ
ทีนี้ก็เลยฝากไปถึงผู้เสียหายฝากฝากไปถึงฝากไปถึงผู้ที่ก่อเหตุค่ะ
ผู้เสียหายฝากไปถึงผู้ที่ก่อเหตุบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะ
ถึงตัวฉันเนี่ยไม่ใช่สาววัยรุ่นแล้วแต่ก็การมาคุกคามแบบนี้มันไม่ดี
และทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดอยากให้ตำรวจค่ะ
ไปตรวจสอบดูในพื้นที่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ของสพนขาม
ฝากคุณตำรวจสพนขามด้วยนะคะตามจับตัวผู้ที่ก่อเหตุให้หน่อย
อันนี้มันก็เป็นภัยสังคมไม่รู้ว่าเขาจะไปก่อเหตุอะไรมากกว่านี้อีกไหมนะคะ